กาญจนบุรีในคดีนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
หลังจากที่ทนายความยื่นขอประกันตัวกลุ่มผู้ต้องหาไป
สารจังหวัดทองผาภูมิก็อนุญาตให้ประกันตัวนะครับ
ไปติดตามดูความคืบหน้าเพิ่มเติมจากคุณยุทธนาตุ้มมี

รายงานสดมาจากสพทองผาภูมิที่กาญจนบุรีครับ
มีข้อมูลยืนยันนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ในโลกโซเชียลเองเนี่ยนะครับมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการนำสัตว์ที่มีการล่ามาได้เนี่ยนะครับมาประกอบอาหารโดยเรื่องนี้นะครับหัวหน้าชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรก็บอกยืนยันนะครับว่าหนึ่งในสี่ผู้ต้องหาเนี่ยยอมรับสารภาพว่าได้นำหางเสือมาทำเป็นซุปเพื่อรับประทานด้วยนะครับซึ่งขณะนี้เองก็เป็นเวลา
เกือบสามชั่วโมงแล้วนะครับที่ตำรวจยังคงทำการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสี่คนอยู่ด้านในเนี่ยนะครับ
หลังจากที่ได้รับการประกันตัวมาในช่วงเย็นที่ผ่านมาครับ
โดยช่วงเย็นวันนี้นะครับตำรวจได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งสี่คน
เดินทางไปที่ศาลจังหวัดทองผาภูมิเพื่อทำการฝากขังนะครับ
ซึ่งธนายความเองก็ได้ยื่นขอประกันตัว
สารก็อนุญาตโดยใช้หลักทรัพย์คนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
แต่หลังจากสารจังหวัดทองผาภูมิได้ให้ประกันตัวแล้วนะครับ
ตำรวจเนี่ยก็ได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งสี่คนมาที่สถานีตำรวจภูทรทองผาภูมิอีกครั้ง
เพื่อสอบปากคำเพิ่มเติมครับ
ก็ตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงบัตรนี้ก็ยังคงทำการสอบปากคำอยู่นะครับ
รวมถึงจะทำการเก็บคราบเขม่าวดินปืน
ซึ่งเบื้องต้นทั้งหมดเนี่ยยังคงให้การปฏิเสธแล้วก็ให้การภาคเศษทุกข้อกล่าวหานะครับ
โดยนายเปรมชัยเองไม่ได้ตอบคำถามกับสื่อมวลชนมากนัก
ว่าสื่อพยายามจะให้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังนะครับ

ยืนยันว่าในการเข้าป่าครั้งนี้มีใบอนุญาตเข้าพื้นที่แล้วชัดเจน

การขออนุญาตเข้าไปนี่ตัวเจ้าหน้าที่ของหน่วยหน่วยในสถานที่เกิดเหตุก็ทราบดีว่า
คุณเปรมชัยได้มีการขออนุญาตแล้วก็ได้รับอนุญาต ถูกต้องฮะ
ข่าวที่ออกมาทำไมเหมือนว่าเราไปนอกเส้นทางที่ได้รับอนุญาตครับ ไม่ไม่ใช่นอกเส้นทางนะขณะที่ได้รับอนุญาตแล้วก็ในช่วงเดินทางอะ
เนื่องจากไม่ชำนาญทางแล้วก็มันมืดมืดก็เลยเห็นว่าจุดตรงนั้น
พอมีแหล่งน้ำที่จะพักอาศัยได้เพราะถ้าเดินทางต่อจะได้รับอันตราย
เพราะลักษณะทางคดเคี้ยวแล้วก็ไม่ชำนาญไม่เคยมา ท่านไม่ได้มาเป็นสิบสิบปีแล้วครับ
โดยก่อนนี้โดยก่อนหน้านี้นะครับพลตำรวจโทกิติพงศ์เงามุก
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากกองพิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็นายชัยวัดริมลิขิตอักษรหัวหน้าชุดพญาเสือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ
ร่วมกันตรวจสอบของกลางแล้วก็ทำการสอบส่วนเบื้องต้นด้วย
โดยนายชัยวัดเองก็ยืนยันนะครับว่ามีการนำหนังสือขออนุญาตเข้าพื้นที่จริง
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ได้อนุญาตนะครับก็ถือว่าเป็นการเข้าพื้นที่โดยภารการ
แล้วก็ยอมรับเลยนะครับว่าเป็นการเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่เองในการตรวจสอบบุคคล
ก่อนเข้าพื้นที่ด้วยแล้วก็ยังบอกด้วยว่าหนึ่งในสี่ผู้ต้องหาเองเนี่ยตอนนี้ยอมรับแล้วว่า
มีการนำหางเสือไปประกอบเป็นอาหารเพื่อที่จะรับประทานแล้วด้วยนะครับไปฟังเสียงจากนายชัยวัฒน์ครับ
เขาขอเข้าโดยที่ขอเข้าโดยกรณีพิเศษ ทาง ทางทางสำนักทางเขตห้ามล่าเนี่ย
ก็ได้รับหนังสือแต่ยังไม่อนุญาต ยังไม่ได้อนุญาตให้เข้านะครับ
แต่เขาเข้าไปโดยพนักการ ทั้งนี้ก็ถือว่าเข้าไปโดยไม่รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าที่
แต่มันจะต้องผ่านด่านตรวจหรือเปล่าครับ อ่า
คนที่ดูแลด่านตรงนั้นเขาปล่อยให้เข้าไปยังไง อันนี้ต้องเรียนตรงตรงว่า ที่ด่านนั้นน่ะ
มีพนักงานเจ้าที่เนี่ยเป็นพนักงานพิทักษ์ป่าหรือว่าเป็นพนักงานคิวอาร์
ซึ่งอาจจะเรามองจริงแล้วมองเหมือนตัวเล็กเขาเล็กจริง
ในการที่ผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไปเนี่ยแค่มองหน้าผมว่าเจ้าที่ก็ไม่กล้าตรวจค้นแล้ว
ขายกิน ถ้าถ้าชำแหละลักษณะนี้ก็คงคงกินแล้วครับ
กินในที่นั่นเลยใช่ไหมครับ ก็ส่วนขาขาหลังขวานี่หายไปขานี่ก็แสดงว่าบริโภคไปแล้ว
มีอะไรที่กินไปแล้วบ้างคะนอกจากผักหวานก็น่าจะไก่ส่วนหนึ่งแล้วก็
ขาหลังขวาของเสือดำนะครับส่วนหางของเสือดำนี่ก็ส่วนนั้นเพราะว่า
นายธนีเขาบอกเองว่าอันนี้เป็นหางต้มเป็นซุปเป็นต้มต้มยำ
ในวันพรุ่งนี้นะครับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ภายในเขตพื้นที่รักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนด้านทิศตะวันตกนะครับ
เพื่อทำการตรวจสอบแล้วก็หาหลักฐานประกอบสำนวนคดีเพิ่มเติมให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็จะเดินทางเข้าพื้นที่ไปด้วยนะครับ
และเมื่อสักครู่นี้เองนะครับตำรวจก็เพิ่งจะทำการสอบปากคำผู้ต้องหาแล้วเสร็จนะครับ
โดยมีรายงานว่าผู้ต้องหาหลังจากเสร็จจากสอบประคำครั้งนี้นะครับ
ก็จะเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครทันทีครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับ